แต่ว่าสำหรับข่าวแรกนะครับ
เป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิง
ที่เราเอาใจช่วยคุณอาแสงสุรีมาโดยตลอด

โควิด สิบเก้า ได้พรากเจ้าของเสียงเพลง

แล้วก็อีกเพลงหนึ่งที่ดังมากนะฮะผมเกิดมาผมก็ได้ยิน
รักสาวเสื้อลาย ไปแล้วครับในวัย หกสิบแปด ปีฮะ ค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รับการยืนยันจากคุณไทยเอกพันธ์
ว่าคุณอาแสงสุรีรุ่งโรธท่านเสียชีวิตแล้วจริงครับ

สาเหตุมาจากอาการเชื้อลงปอดและที่ผ่านมา
แม้ว่าอาการจะดีขึ้นตามลำดับจนพูดคุยเป็นคำสั้นได้
แต่จู่วันนี้คุณอาอาการกลับมาสุดหนักอีกครั้งนะครับ
กระทั่งแพทย์ไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตคุณอาเอาไว้ได้
ตอนนี้มีข่าวลือเยอะมากว่าอาแสงสุรีเสียแล้วค่ะพี่ไทยมา

เมื่อตอนประมาณบ่ายโมงเนี่ยได้รับ โทรศัพท์จากคุณแอนนะครับ
คุณแอนคือภรรยาของคุณอาแสงสุรีรุ่งโรจน์
ได้แจ้งผมว่าคุณอาได้จากไปแล้ว
จริงแล้วอยากจะไปรับวันนี้เลยด้วยซ้ำ
ไปทีนี้วันนี้มันไม่ทันติดต่อทางมุ้งทางวัดอะไรไม่ทันต้องเป็นพรุ่งนี้เช้า
ทางภรรยาบอกว่าคุณอาขอไว้ว่า
อยากจะเอากระดูกไว้ที่วัดยาง
วัดยางนั้นก็คือ วัดแถว พรานนกอยู่แถวพรานนกนะครับ
อยากจะเอากระดูกมาไว้นี่แล้วจะสวดให้คุณอาหนึ่งคืนนะครับ ในคืนวันพรุ่งนี้
ย้อนไปดูไทม์ไลน์ของคุณอาแสงสุรีหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับย้อนกลับไปเมื่อวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
คุณอาแสงสุรีไม่สบายมีอาการหนาวสั่น
พบว่าความดันต่ำครับต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ
เป็นโรงพยาบาลแรกคือโรงพยาบาลปริ้นสุวรรณภูมิ
ซึ่งตรวจครั้งแรกไม่เจอเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ
แต่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมถัดมานั่นแหละนะครับ
ท่านก็ถูกส่งตัวมารักษาตามสิทธิที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร
อาการทรุดลงอย่างน่าใจหายเพียงแค่วันเดียวครับ
ภรรยาต้องโทรเรียกให้คุณเอกพันธ์มาดูใจเลยนะฮะตอนนั้น
แล้วก็หมอแจ้งว่าไม่น่าจะเกินสิบเอ็ดนาฬิกา
คนไข้ก็น่าจะไม่มีชีพจรแล้ว
แต่พอคุณเอกพันธ์ไปถึงเตียงฮะมันเกิดปฏิหารขึ้น
แล้วประกอบกับคุณหมอให้ยากระตุ้นหัวใจ
จนคุณอาแสงสุรีเริ่มรู้สึกตัว
ตอนนั้นคุณเอกพันธ์ถามว่าจำได้ไหมจำได้ไหม

แม้ต่อมาคุณอาแสงสุรีจะตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วมันลงปอด
แต่ทีมแพทย์ก็ช่วยรักษาตามอาการจนดีขึ้น
จากที่ใส่เครื่องช่วยหายใจก็สามารถถอดออกหายใจได้เอง

กระทั่งถึงเมื่อวานนี้นะครับภรรยาของคุณอาแสงสุรี
ก็ยังได้แบบ มีการอัปเดตอาการให้กับแฟนเพลง
รับทราบบอกคุณอาอาการดีขึ้นทานอาหารอ่อนได้แล้วก็ไม่มีไข้นะครับ
ท้ายที่สุดนะฮะก็มีข่าวเศร้าในช่วงเที่ยงของวันนี้
ซึ่งจากการสอบถามท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรสาครนะครับ
ก็ได้ให้ข้อมูลในเบื้องต้นของคุณอาว่า
เสียชีวิตด้วยอาการปอดอักเสบอย่างรุนแรงนะครับ
ช่วงท้ายนี้นะฮะอยากจะให้ได้ยินเสียงเพลงของคุณอา
อีกสักครั้งเป็นครั้งสุดท้ายครับ
นี่ ราคาเท่าไร ซื้อมาจากไหน คนดี แต่งตัวสวยๆอย่างนี้ คนดีมีบ้านหรือยัง ถ้าหากตามวัย ไม่เป็นของใครยังโสด